มาดูกรณีนี้ฮะท้องเสียไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลให้ยามาแล้วให้กลับบ้านปรากฏกลับมาถึงบ้านแค่สองชั่วโมง
เสียชีวิตเป็นกรณีของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
เป็นกรณีของผู้หญิงคนนี้นะครับ
ก็เรื่องนี้นะครับเกิดจากการโพสต์ในโซเชียลนะครับ
ที่บอกเล่าเรื่องราวของคนคนหนึ่ง
โดยในโซเชียลก็บอกว่าเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับเพื่อน
ที่เสียชีวิตหลังจากท้องเสียอย่างหนักถ่ายเหลว
เหลวหลายรอบจนไม่มีแรงนะครับ
แล้วก็เพื่อนเข้าไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลไม่ให้แอดมิตร
เพียงแค่ฉีดยาและให้กลับบ้าน
ซึ่งตอนนั้นอาการแย่ตาลอยเมื่อกลับมาถึงบ้านไม่ถึงสองชั่วโมง
ก็เสียชีวิตแล้วก็อยากให้ช่วยแชร์กันหน่อยนะครับ
เพราะโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
ไม่ยอมให้แอดมิตรจึงเป็นเหตุให้เสียชีวิตนะครับ
ทีมข่าวของเราก็สนใจเรื่องนี้เพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิต
วันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็ทางญาติติดใจ
เรื่องของการรักษาของโรงพยาบาลนะครับโดยเฉพาะคนนี้ก็คือ
นายเกียรติอรันวันใสอายุสามสิบปีสามีของผู้ตาย
เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่สิบสองพฤษภาคม
คือภรรยาของเขาท้องเสียอย่างหนักเลยคุณ
เข้าออกห้องน้ำบ่อยจนอ่อนเพลียหมดแรง
ตอนที่เขาไปเห็นภรรยาที่บ้านนะคุณภรรยาเนี่ยโอ้โหนั่งตัวงอตัวบิดเลย
คือหมดแรงจริงถามอะไรก็ตอบแทบไม่ได้แล้วนะครับ
และจากนั้นก็ขอตัวเข้าห้องน้ำบ่อยครั้ง
เข้าห้องน้ำเสร็จออกมาภรรยานอนนิ่งเลยนะ
ไม่มีแรงที่จะใส่กางเกงเลย แล้วก็ถ่ายเหลวเลอะเลย
ตัวเขาเองซึ่งเป็นสามีเป็นห่วงภรรยามากนะครับ
เพราะว่ามีแบบอุจจาระเหลวถ่ายออกมาตลอดเวลานะครับ
แล้วก็พาไปเข้าโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็พาเข้าห้องฉุกเฉินทันทีนะครับ
หลังจากออกมาจากห้องฉุกเฉินภรรยามีอาการคล้ายกับเบลอยาที่ฉีด
จากนั้นโรงพยาบาลก็ให้รับยาและบอกให้กลับบ้านได้นะครับ
ตัวสามีก็พาภรรยากลับบ้านระหว่างทางก็ถามภรรยาว่า
ภรรยาไม่มีแรงที่จะพูดเลยคุณได้แค่พยักหน้า
และเมื่อกลับมาถึงบ้านไม่ถึงสองชั่วโมง
ภรรยาช็อกแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
หลังเกิดเหตุตัวสามีและก็ญาติได้โทรสอบถามโรงพยาบาล
ว่าทำไมถึงไม่ให้ภรรยานอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล

แต่ก็ได้รับคำตอบจากทางโรงพยาบาลบอกว่า
ผู้ป่วยขอกลับบ้านเอง
โดยผู้ป่วยบอกเหตุผลว่าเป็นห่วงลูก

แต่ทีนี้ครับทางสามีไม่เชื่อว่าภรรยาจะขอกลับบ้านเอง
เพราะว่าตอนก่อนที่จะเข้าห้องฉุกเฉินเนี่ย
ภรรยาที่ยังพอจะพูดได้ยังบอกให้เขา
เติมเงินโทรศัพท์มือถือให้หน่อย
เพราะสงสัยว่าคืนนี้ต้องนอนที่โรงพยาบาล
สามีของผู้ตายบอกว่าอยากให้โรงพยาบาลออกมาแสงความรับผิดชอบ
แล้วก็ยังมีข้อสงสัยว่าภรรยาป่วยหนักขนาดนี้
ทำไมโรงพยาบาลถึงไม่มีการให้น้ำเกลือ

ขณะนี้นะครับทางสามีแล้วก็ญาติเนี่ย
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพสำรงใต้
เพราะว่ายังติดใจการเสียชีวิตของภรรยา
เพื่อจะชนะสูตรศพหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาวันนี้นะครับทางครอบครัวได้มาเก็บอัฐิแล้ว
เพื่อไปทำพิธีลอยอังคารนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้กะว่าจะเก็บศพไว้ให้ชนะสูตรใช่ไหม
แต่สุดท้ายเพื่อให้วิญญาณของผู้ตายไปสู่สุขติ

ก็ครอบครัวมาเก็บอัฐิทำพิธีลอยอังคาร

โดยเฉพาะตัวสามีแล้วก็พ่อแม่ผู้เสียชีวิต
ทางครอบครัวก็ยังคงติดใจสงสัยสาเหตุการเสียชีวิต
โดยเฉพาะการรักษาของแพทย์ที่โรงพยาบาลดังกล่าวนะครับ
หลังจากนั้นนะครับก็เดินทางไปพบสาธารณสุขจังหวัดสมุทรประการ
เพื่อขอให้โรงพยาบาลนั้นชี้แจงถึงการรักษา
หากเป็นการผิดพลาดของทางโรงพยาบาล
ทางครอบครัวบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับวิญญาณของภรรยาที่เสียชีวิตนะครับ
ให้ไปสบายอะครับ เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวจะจัดการให้เองเรื่องลูกเรื่องอะไรไม่อยากหรอก ผมจะพยายามเลี้ยงลูกเขาให้ดีที่สุดแล้วก็ ชาติหน้าอะไรไม่จริงก็ขอให้เกิดมาพบกันอีก คนไข้อะเสียเสียน้ำในร่างกายแบบ
ให้ถ่ายตลอดเวลาอย่างนั้นก็ต้องเสีย อยู่แล้วแต่ทีนี้ไม่ได้ให้น้ำเกลือผมก็ เนี่ยแหละผมติดใจตรงเนี้ยแต่ว่าตอนนั้น
ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่า ถึงขนาดแอ๋มจะเสียชีวิตเลย เพราะเห็นหมอปล่อยกลับบ้านได้แล้ว
แสดงว่าเขาตรวจโอเคแล้วล่ะครับ นี่แหละครับคือข้อติดใจสงสัยของทางสามีผู้ตายนะครับส่วนทางด้านโรงพยาบาลนะฮะได้มีการชี้แจงว่าหลังจากรับตัวผู้ป่วยมารับการรักษา
คุณหมอได้สอบถามอาการผู้ป่วยแล้วก็ตรวจสอบนะครับ
พบว่ามีอาการปวดท้องอย่างหนักหมดแรงถ่ายเหลวประมาณสิบครั้ง
ทานข้าวได้ไม่มีอาการอาเจียนผู้ป่วยรู้สึกตัวดี
แล้วก็ถามตอบรู้เรื่องแพทย์ก็แนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ย
นอนโรงพยาบาลแล้วเพื่อรอดูอาการนะครับ
แต่ผู้ป่วยไม่นอนมีความประสงค์ที่จะกลับบ้านนะครับ
หมอก็เลยฉีดยาแล้วก็ดูอาการก่อน
กระทั่งเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกว่าผู้ป่วยแจ้งว่าอาการดีขึ้น
และขอกลับบ้านหมอก็ได้สั่งยาและแนะนำถ้าอาการไม่ดีขึ้น
ให้กลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งแต่ผู้ป่วยมาเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
แต่ว่าในเบื้องต้นเรื่องนี้ทางโรงพยาบาลเองก็จะมีการตั้งคณะกรรมการ

ถึงสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตของผู้หญิงรายนี้ด้วยนะ